ต้องติดตามประเด็นในพื้นที่ภาคใต้กันก่อนนะครับ
เพราะว่าเกิดเหตุระเบิดซ้ำรางรถไฟ
ซึ่งเคยระเบิดไปเมื่อวันที่สามธันวาคม
แต่ปรากฏว่าขณะที่ช่างซ่อมเข้าไปดูแลซ่อมบำรุงทางรถไฟ
เมื่อเช้านี้ประมาณหกนาฬิกายี่สิบนาที
เกิดเหตุระเบิดซ้ำจุดเดิมตรงนี้นะครับ
และทำให้ช่างเสียชีวิตสามราย
แล้วก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกสี่รายนะครับคุณผู้ชมฮะ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเวลา หกนาฬิกายี่สิบนาที
คนร้ายรอบวางระเบิดซ้ำเป็นระเบิดลูกที่สอง
บริเวณเส้นทางรถไฟจุดเดิมที่เคยถูกลอบวางระเบิดเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
จุดเกิดเหตุเนี่ยจุดเดิมเลยนะฮะอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าโพอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับ
เบื้องต้นมีรายงานว่าพนักงานของการรถไฟที่กำลังเข้าไปกู้ซากรถไฟที่ตกราง
แล้วก็ซ่อมรางรถไฟที่รับความเสียหายจากแรงระเบิดครั้งก่อน
ได้รับบาดเจ็บสาหัสเจ็ดรายนะครับแล้วก็ในจำนวนนั้นมีผู้เสียชีวิตสี่รายครับ
บางรายอาการปลอดภัยแล้วสำหรับผู้บาดเจ็บที่เหลือสี่รายนะครับ
ก็รีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งรักษาที่โรงพยาบาลโดยด่วนนะครับ
ก่อนว่าปลอดภัยจึงจะให้แพทย์แล้วก็ตำรวจเข้าไปชนะสูตรศพในเบื้องต้นในพื้นที่เนี่ยนะครับ
และถึงจะให้กู้ร่างนำออกมาจากพื้นที่เพื่อชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง
โดยจุดที่ระเบิดซ้ำลูกสองอยู่ห่างจากกองอำนวยการของเจ้าหน้าที่
ซึ่งเข้าไปดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับทีมช่างของการรถไฟที่เข้าปฏิบัติงานกู้ซากรถไฟ
แล้วก็ซ่อมแซงรางรถไฟราว สี่ร้อย เมตรนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่หากย้อนกลับไปนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเที่ยงของวันที่สามธันวาคมนะครับ
ขณะนั้นมีการเกิดระเบิดรางรถไฟ แล้วก็ทำให้รถไฟบรรทุกสินค้านะครับ
พลิกตกราง สิบเอ็ด ตู้เสียหายทั้งขบวน แล้วก็รางรถไฟเนี่ยผิดรูป
ดังนั้นตั้งแต่วันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าจนกระทั่งถึงวันนี้นะครับ
ก็มีการซ่อมรางรถไฟมาโดยตลอดนะครับ
แล้วก็เกิดเหตุระเบิดซ้ำครั้งที่สองเมื่อเช้านี้นะครับ
สอบถามเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีทีมช่างและก็คนงานของการรถไฟ เจ็ด คน
กำลังเดินเข้าไปหยิบถังแก๊สและอุปกรณ์เพื่อเตรียมเข้าไปกู้โบกี้
แล้วก็ซ่อมแซมรางรถไฟแล้วจากนั้นก็เกิดระเบิดขึ้นครับ
ขณะนี้ในพื้นที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้ตัดสัญญาณโทรศัพท์
แล้วก็มีหน่วยงานด้านความมั่นคงกำลังเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
โดยห้ามไม่ให้ใครเข้าพื้นที่อย่างเด็ดขาดนะครับ
เพราะอาจจะมีการลอบวางระเบิดอีก

แต่อาจจะเป็นการสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่นะครับ
ล่าสุดทางด้านของแม่ทัพภาคที่สี่

พลตรีภัยศาลหนูสังได้เดินทางลงพื้นที่เกิดเหตุ
แล้วก็ประชุมร่วมกับหัวหน้าหน่วยเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย

โดยเฉพาะการนำร่างของพนักงานรถไฟทั้งสามคน

ยังถือว่าเป็นพื้นที่อันตรายนะครับ

ทางด้านของชาวบ้านก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ

เมื่อเวลาประมาณหกนาฬิกายี่สิบนาที

เหมือนกับการที่ระเบิดครั้งก่อน
เมื่อวันที่สามธันวาคมนะครับ

เข้าไปเก็บกู้โบกี้แล้วก็ซ่อมแซมรางที่เสียหาย

ทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็มีผู้เสียชีวิตนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับ

ชาวบ้านในพื้นที่บ้านท่าโพตอนนี้กลัวมากนะครับ
ว่าอาจจะเกิดระเบิดซ้ำอีกหรือเปล่า
ชาวบ้านไม่กล้าไปกรีดยางแล้วนะฮะ
หลายคนก็ไม่กล้าเข้าไปเก็บน้ำยาง
เพราะกลัวว่าจะมีการเกิดระเบิดขึ้น
นี่ค่ะก็เป็นความหวั่นวิตกของชาวบ้าน

แล้วก็มันมีผู้เสียชีวิตอีกด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้ต้องมีการตรวจสอบต่อเนื่องนะฮะ

เราจะแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบโดยด่วนนะครับ
ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้นะฮะ